หลังจากที่พี่ก้อยรัชวินเนี่ยเขาโพสต์เอาไว้นะคะว่าเออเนี่ยได้ชื่อลูกแล้วนะ
เบบีชื่อเบบีนี่มาเต็มเลย
คือแฟนเพลงเขาก็งัดเอาหลายชื่อเลยคุณผู้ชม
เกือบแปดสิบเพลงโอ้โหแล้วจะเอาชื่ออะไรดีล่ะแม่
นี่อันนี้ไอจีคุณนี่คุณบอกว่าคุณชื่ออะไรนะขอบฟ้าเหรอ
ขอบฟ้าคิดว่าน่าจะใช่แต่ว่าไม่รู้เหมือนกัน
แฟนก็ไปงัดตำราหาชื่อที่คุ้นเพลงคุ้นหูกันมา
มีความหมายดีก็เยอะอย่างขอบฟ้าดิฉันคิดเป็นชื่อแรกเลย
หรือจะเป็นน้องครามตะวันน้องภูผาน้องบิลีฟน้องก้าวน้องสตางค์หรือน้องสติ๊กเกอร์ดี
เออแต่ละชื่อเนี่ยมีความหมายแบบดีทั้งนั้นเลยนะ
ใช่ความหมายน่ารักทั้งนั้นเลยนะคะแต่แรกชื่อมันก็ออกจะดีอย่างนี้แหละ
แต่เดาไปเดามาคุณผู้ชมมันชักจะฮาซะแล้วนะ
นำโด่งมาเลยบางคนบอกว่าชื่อน้องงมงาย

ตามมาติดติดค่ะกับชื่อน้องยาพิษโอ้ย
ฟังแล้วขมคอเลยยาพิษ
ยังมียังมีอีกชื่อนึงน้องผักบุ้งลอยฟ้าก็มีค่ะ
เพลงนี้ จากอัลบั้มล่าสุด ผักบุ้งลอยฟ้ากิน
หรือจะเป็นน้องคิดฮอดอันนี้ก็มีเหมือนกันนะจ๊ะ
ถ้านี่ยังธรรมดาไปขอให้ดูชื่อที่มาจากคำร้องในเพลงบ้าง
อันนี้ดิฉันจะพยายามบอกใบ้ให้แบบว่าตรงคีย์ที่สุด

อยากจะแปะอยากอะไรนะคนดี
ให้เธอได้ชื่นใจ
ปะดับปะปะปะเย่เย่
หรือจะเป็นน้อง อาอาอาอาชีวิตไม่มีเธอ
ไม่รู้ตรงคีย์หรือเปล่ามันมาจากเพลงคิดฮอด
หรือจะเป็นอีกหนึ่งชื่อน้องโอโอโอโนโอโอโอโน
ได้ไหม ได้อยู่เออได้
นี่พยายามให้ตรงคีย์ที่สุดแล้วนะคุณผู้ชมค่ะ
แฟนคลับนี่ก็สัญหาจริง
คุณผู้ชมดูความเคลียร์ทีฟของแฟนเพลงนี่จะเอาฮาไปไหนนะ
อย่าเพิ่งรีบแกล้งเบบีนะใจเย็นก่อนนะพี่นะ
อย่าลืมนะคะว่าคุณแม่เนี่ยเขาใบ้ว่า

อันนี้ต้องรอคุณแม่เขาเฉลยอีกทีนึงนะ
แล้วที่ใช้ชื่อลูกมาจากเนื้อเพลงของคุณพ่อก็ไม่ผิดเลยค่ะคุณผู้ชม
คิดดูนะขนาดอยู่ในท้องห้าเดือนเบบีลูกชาย
เออมีชาวเน็ตบางคนเขาทำภาพแบบนี้มาเหมือนท่าคุณพ่อเลย
กำไมร้องเพลงหรือเปล่า นอกจากลูกคนแรกจะเป็นลูกชายสมใจคุณพ่อแล้ว
ขนาดอยู่ในท้องก็ยังเรียนแบบกำไมแบบพ่อตุ๋นแบบเป๊ะเป๊ะอืม
คือไม่ต้องสืบเลยว่าลูกคนแรกเนี่ยพ่อตูนเขาจะเหอะขนาดไหนนะคุณผู้ชม
ซึ่งเป็นชุดทีมฟุตบอลที่นางชอบอีกแล้วขยันซื้อชุดให้ลูกไม่หยุดไม่หย่อน
แล้วตอนนี้ก็เนี่ยแฟนเพลงก็เหอะตามไปด้วยขยันหาชื่อให้ลูกเหลือเกิน
อยากรู้จริงว่าจะชื่ออะไรดิฉันอะเดาว่าขอบฟ้าค่ะ
เดี๋ยวก็ชาวเน็ตเขาก็เดาซ้ำกับคุณหลายชื่อเหมือนกันนะ
เดี๋ยวก็มาติดตามกันละกันนะคะเออนะแต่เมื่อกี้ชื่ออะไรน้องผักบุ้งอะไรนะ
ผักบุ้ง ผักบุ้งไฟ แดงปะ เออ อันนั้นแหละผักบุ้งผักบุ้งมากินข้าวลูกอะไรเงี้ยเออก็น่ารักดีนะคะ